กันบ้างดีกว่าจะพาไปดูตำนานพื้นบ้าน
ชาลวันไกรทอง

ว่าด้วยเรื่องตำนานของพญาจอราเข้
ดังนั้นเสื้อผ้าเลยต้องจัดมาแบบอลังการนะคะ
ดูอย่างสองสาวกิฟต์แล้วก็เพลงค่ะ
รับบทเป็นวิมาลากับเลื่อมลายวันค่ะ
จราเข้นางสนมของชาลวัน
ก็ต้องเซ็กซี่นิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีการแบบเอวลงเอวลอย
ผ่าสูงสุดฤทธิ์นะคะคุณผู้ชม

นี่บอกเลยเนื้อหนังมังสา
เขาบอกว่าโชว์หมดทั้งกองโชว์ไปเลยค่ะหุ่นดี
ไม่ว่าจะเป็นก๊อฟอนุวัฒน์นะคะสันพิชยดลค่ะ
เรียกว่าอวดกล้ามเนี่ยประชันซิกแพคกันสุดฤทธิ์เลย
รวมไปถึงหนุ่มผมยาวนะคะลุกกล้าวใจอย่างพระเอกวัยรุ่นค่ะ
โอมทิติวัฒน์นั่นเองรับบทเป็นพ่อชาละวัน
วันนี้ค่ะมาบวงสวงเนี่ยอาจจะดูแบบมิดชิดคุณผู้ชมค่ะ
อย่างกับเขาบอกว่าเลยไหมอย่างกับดรสเตนในหนังเรื่องมาเวล
แต่พอเนี่ยเข้าฉากจริงพ่อประคุณลุนช่องค่ะ
น้องโอมเนี่ยเขาจัดเต็มนะคะอวดหุ่นลีนฟิตปังเลย
ประชันรุ่นพี่ได้แบบสบายอันนี้ชุดเต็มอาจจะดูขัดใจนิดนึง
แต่อย่าให้ถอดออกมานะจ๊ะบอกเลยว่ากล้าวใจ จะร้อนนะชุดนี้
เออค่ะไหนค่ะได้เจอโอมค่ะเลยขอเมาส์เรื่องวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี
ที่ เอฟ ซี เนี่ยเขารวมตัวกันทำบุญแถมยังจัดเซอร์ไพรส์ให้แบบอบอุ่นด้วยนะ
เอารูปไปติดไว้ที่ท้ายรถยนต์ค่ะตุ๊กกับรถบรรทุกนี่แหละ
ส่วนของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะก็ไม่มีแต่ว่าความรักแล้วก็มีแต่ให้ครอบครัวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ให้ตัวเองไม่มีหรอกของขวัญมีแต่ให้ครอบครัวแล้วก็ เอฟ ซี นะคะ

โดยถึงแม้ค่ะจะโตขึ้นทุกปีเลยแต่โอมเนี่ยก็ไม่ลืมฝันนะนั่นก็คือการเป็นสจวตนั่นเอง
ก็ขยับเป็นกัปตันบนเครื่องบินให้ได้เราไปฟังเสียงหนุ่มโอมกันนิดนึงค่ะ
มีโปรเจกต์ต่างๆที่แบบมีทั้งป้ายไฟมีรถตุ๊กรถบรรทุกโอ้โหเราตามเก็บแทบไม่หมดนะครับ
ของขวัญให้ตัวเองเนี่ยผมผมไม่มีไม่มีเลยสำหรับปีนี้แต่ว่าคือผมคุยกับคุณแม่นะครับว่าแบบ
ปีนี้ผมจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพราะว่าผมก็ยังมีฝันว่าอยากจะทำธุรกิจ
แล้วก็แบบว่าอยากจะแบบว่าอยากจะไปเรียนเรียนเพิ่มเติมเรียนแบบเรียนการบินอะไรแบบนี้ครับผม
อยากเป็นนักบินอยากเป็นนักบินด้วยแล้วก็แบบอยากเป็นแบบสจวดก่อนอะไรอย่างนี้
แบบว่าแล้วก็ค่อยแบบไต่ระดับไปสอบทุนเอา
เออนะขวนขวายดีนะตัวเองเป็นนักแสดงนะคะอยากเป็นสจวตก่อน
ถ้าเป็นสจวดได้อยากเป็นนักบิน โอ้ ใช่ ยอดเลยนะคะ
ก็ตามฝันกันไปแล้วกันแต่ว่าวงการบันเทิงอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอฟ ซี หลงรักอยู่นะช่วงนี้